เผื่อว่าตำรวจจับจะได้ไม่มาถึง กูท่านผู้ชมมาดูเอาละกัน
นะครับ เอาไปทำได้ยังไง แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรับปากเดี๋ยวเราจะได้ไปแฉกัน ต้องตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า
วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นับนิ้วดูเนี่ยอีกแค่ ห้า วันเท่านั้น
เราถึงจะได้รู้ผลที่ผบตรบอกว่าจะออกมาแถลงกรณี
คดีหวยโอละเวงสามสิบล้านแต่ถึงอย่างนั้น
ข้อมูลเนี่ยมันถูกเปิดออกมาเรื่อยตัวละครสำคัญก็ถูกเรียกออกมาสอบเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
มีการปฏิบัติการที่กระทบกับตัวละครอื่นที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มขึ้นเรื่อย
การการเรื่องเรื่องนี้มันสำคัญอยู่ที่ตอนนี้เนี่ยมีการย้ายผู้การสุทธิคือผู้การจังหวัดกาญจนบุรีออก
นะเพราะว่าอ่าตามข่าวก็บอกว่ามีไปยุ่งเกี่ยวกับอ่า
พยานหลักฐาน สำนวนต่างๆเนี่ยนะ วันนี้ก็มีการย้ายอีกแล้ว นะ สำนวน อา อา
ย้ายหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะ พันตำรวจโทชูวิทย์
พันตำรวจโทชูวิทย์นี่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน นะย้ายมาที่กองปราบ ค่ะ
ทีนี้ทำไมการสอบสวนเนี่ยถึงมีปัญหานะอันนี้คือ
ผู้การสุทธิผู้การจังหวัดกาญจนบุรีกับพันตำรวจโทชูวิทย์
หัวหน้าพนักงานสอบสวนตามรายงานข่าวเขาบอกว่าเรียกสำนวนมาดูหลายครั้ง
อืม ทั้งที่ทำงานและที่บ้านมีการสอบพยานเพิ่มเติมแก้ไขหลายครั้ง
ส่วนคำให้การเดิมก็ได้ฉีกทิ้งคำให้การของครูปีชามีการแก้ไขล่าสุด
สิบเอ็ด ธันวา และมีการแก้ไขเป็นวันที่ สอง พฤศจิกา
ก็คือธันวาไปแก้ของเป็นพฤศจิกา
ส่วนคำให้การของป้าบ้าบินป้าพัดแก้ไขล่าสุดสิบธันวา อืม
แต่ลงวันที่สอบสวนย้อนกลับไปเป็นวันที่สามพฤศจิกา อ้าว
หลังถูกตั้งกรรมการสอบสวนสำนวนยังคงอยู่ในการดูแลของบุคคลทั้งสอง
ไม่มีการส่งมอบให้พนักงานสอบสวนแต่อย่างใดยังมีการแก้ไขคำให้การ
ขณะที่พนักงาน คณะพนักงานสอบสวนยังได้สอบปากคำบุคคลเพิ่มเติมให้ตรงกับข้อเท็จจริงที่ถูกแก้ไขด้วย
อันนี้เท่ากับนั่งเทียนเขียนกันสองคนเหรอคะ เออไม่ใช่อย่างนี้
คือเราต้องทำให้กลมกล่อม ใช้คำว่ากลมกล่อม ใช้คำว่ากลมกล่อม
การสอบสวนเนี่ย ขั้นตอนการสอบสวนนี่เป็นต้นทานก่อนคุณมิ้นครับ
เป็นด่านแรก เป็นเป็นเป็นต้นทานก่อนผมต้องพูดเรื่องการสอบสวน
หัวหน้าพนักงานคือ พันตำรวจโท ชูวิทย์นะ ชูวิทย์นะ ชูวิทย์
ส่วนอีกคนนึงก็คือ ร้อยตำรวจเอกอะไร ร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์
ยุทธ์ อ่านะ จิรยุทธ์นะอันนี้เป็นร้อยเวร นะฮะ อันนี้เป็นหัวหน้า
ถามว่าการเป็นพนักงานสอบสวนมีสี่อย่างเป็นเรื่องสำคัญ
คือตัวความพยานบุคคลพยานเอกสารวัตถุพยาน
อย่างเรื่องหวยเนี่ยเราคนเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุด
เมื่อมีคนมาแจ้งความแล้วเนี่ยนะบอกว่าของหาย
ก็คือหวยหายไปมีคนหวยแล้วก็เก็บไป
เป็นการยักยอกทรัพย์ก็ต้องแจ้งข้อหารับของโจรควบคู่ไปด้วย
ทีนี้เราจะไปทำการสอบสวนอย่างไรเพื่อเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษ
เขาบอกว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหลายเพื่อให้ทราบข้อเท็จจริง
หรือการพิสูจน์ความผิดเพื่อเอาคนที่กระทำความผิดมาลงโทษ
อันนี้คืองานของพนักงานสอบสวนก่อน สอง ค่ะ
จะต้องทำการสอบสวนโดยพนักงานที่มีอำนาจใคร
ก็คือสองคนนี้แหละ ร้อยเวรแล้วก็หัวหน้าทีมสืบสวน อืม นะ
สองคนนี้ส่วนใครที่เป็นผู้ใหญ่ อ่า ใคร
ก็ผู้การไงผู้การ ผู้การ จังหวัดกาญจนบุรี
ผู้การเรียกสำนวนมาดูมีการดูแล้วก็มีการแก้ไขเพื่อให้กลมกลืน
ให้สอดคล้องเหรอคะ กลมกลืนคือกลมกลืนเนี่ย
คุณจะใช้คำว่าสอดคล้องก็คงจะได้การสอบสวนนะฮะ
ถ้าดูแล้วโอ้มันเขียนดูแล้วไม่น่าเชื่อถือเลยเนี่ย
ดูแล้วไม่มีไม่มีพยานบุคคลพยานบุคคลคืออะไรครับ
ไม่มีประจักษ์พยานไม่มีพยานบอกเล่าเลยนะ
ก็เลยมีเจ๊พัดเจ๊อะไร นั่นน่ะ เจ๊เกียวเจ๊บ้าบิน
ก็คือกระบวนการที่จะทำให้สำนวนเนี่ยดูกลมกลืนนะฮะ
กลมกลืนเพราะว่าเมื่อนำเรื่องไปสู่ศาลแล้วเนี่ย
มันต้องมีการสอบสวนก่อนใช่ไหมความผิดเนี่ย
เพราะถ้าถ้าผู้เสียหายเนี่ยไปฟ้องคดีอาญาเองเนี่ยอืม
ฟ้องเองได้นะ ได้สิครับ ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เขาก็ไปฟ้องเองนะก็คือพูดง่ายโจทย์เนี่ย
แทนที่จะเป็นอายการไปดำเนินการก็จะกลายเป็นทนายโจทย์ฟ้องเอง
แต่กระบวนการมันต่างกันอยู่นิดหนึ่งครับเพราะว่าในกรณีของเวลาที่
ตำรวจรับเนี่ยนะ ถูกไหมเขาต้องทำสำนวนถูกไหมนะครับ ค่ะ
อ่าไปสอบสวนทำสำนวนรวมเล่มมาก่อนส่งให้อายการ อ่าเนี่ยนะครับ
สำนวนจะต้องกลมกลืนแล้วก็ส่งให้อายการนะฮะ
อายการเมื่อสั่งฟ้องก็จะไปสู่ที่ศาล
ทีนี้ถ้าเกิดฟ้องเอง ฟ้องเองก็คือโจทย์ก็คือเป็น
เป็นราศดร เป็นคนธรรมดา หลักการเขาบอกว่า
ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องก่อนคือเป็นการป้องกันนะฮะ
กฎหมายกำหนดให้มีการไต่สวนมูลฟ้องในคดีที่ราศดรเป็นโจทย์เสมอ
คดีอาญา ถ้าเกิด เป็นคดีที่ ตำรวจทำ
ก็จะส่งให้อายการอายการก็จะเป็นคนอะไรไต่สวนมูลฟ้อง
เป็นคนกันกรองครับเป็นคนกันกรองว่าเออจะฟ้องไม่ฟ้อง
โอ้โหงี้ไม่ไหว ฟ้องไปก็แพ้แง่ไม่ฟ้องอะนะ
เมื่อไม่ฟ้องอายการก็จะส่งกลับคืนมาที่ตำรวจหรือ
หรืออายการจะบอกว่าต้องมีหลักฐานเพิ่มเติมนะ
ดูแล้วต้องสอบเพิ่มนะตำรวจก็จะทำหน้าที่ไปสอบเพิ่ม
สมมุติว่าไปฟ้องเองราศดรเป็นโจทย์เสียเอง
การสอบการส่งไปที่ศาลก็ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้อง
เพราะว่าเป็นการป้องกันนะฮะกฎหมายเขาบอกว่าเป็นการป้องกันนะฮะ
เป็นการไต่สวนมูลฟ้องเสียก่อนนะฮะจึงจะฟ้องได้
เขาบอกการสอบสวนเนี่ยการสอบสวนเนี่ยนะ
ต้องชอบด้วยกฎหมายคุณมิ้นไอ้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมันคืออะไร
ต้องบอกว่าตอนนี้ขั้นตอนสำคัญที่เราวิเคราะห์กันในวันนี้คือ
เรื่องของกระบวนการสอบสวนที่ออกเป็นสำนวนที่มันทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ข่ายมีสิทธิ์ร่วมกระทำความผิดอาญาเกี่ยวกับคดีนี้ด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้อง ที่ทำให้เรื่องราวมันใหญ่โตเลยเถิดข้ามปีข้ามเดือนกันมาแบบนี้
ใช่คดีอาญานั้นกฎหมายห้ามไม่ให้อายการยื่นฟ้องคดีใดต่อสารโดยไม่มีการสอบสวน
อันนั้นก็หมายความว่าเฮ้ยจะอยู่อายการจะฟ้องเลยไม่ได้
ต้องมีตำรวจเนี่ยสอบสวนก่อน และถ้าตำรวจสอบสวนโดยไม่ชอบ อ่า อ่า
เรื่องมันจะเป็นยังไงครับ เบรกหน้ากลับมาติดตามค่ะคุณผู้ชม
ตีแสกหน้า เมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ในเบรกแรกว่า เอ่อ
พนักงานสอบสวนเนี่ยนะมีหน้าที่นะก็คือ
การสอบสวนที่ไม่ชอบนั่นที่ตอนนี้บอกว่ามีการย้ายพนักงานสอบสวน
ชูวิทย์โดนย้ายไม่ใช่ชูวิทย์นี้นะ พันตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาค
หัวหน้าพนักงานสอบสวนถูกย้ายร้อยตำรวจเอกจีรยุทธ์ร้อยเวร
ถูกย้ายทำคดีหวยเนี่ยถูกย้ายผู้การน่ะ
โดนเด้งคนแรกเลย เด้งอีกแสดงว่ามันต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่ง
ในกระบวนการนี้ เออ ถูกไหมถ้าไม่ทำแม่งจะย้ายทำไม นะ
ทีนี้เขาบอกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยซึ่งทั้งสองท่านเป็นพนักงานสอบสวน
เขาบอกว่าหนึ่งการสอบสวนโดยไม่มีอำนาจสอบสวน
อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขามีอำนาจสอบสวน ข้อที่ สอง เขามีอำนาจเขารับหน้าที่ตรง
พนักงานสอบสวนที่สรุปสำนวนทำความเห็นควรสั่งฟ้องไม่ฟ้อง
ไม่ใช่พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบความหมายก็คือค่ะ
พนักงานสอบสวนเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุอีกที่นึง
เช่นคนตายเกิดเหตุที่ท้องที่นี้แต่
ไปเสียชีวิตไปโรงพยาบาลไปเสียชีวิตอีกท้องที่หนึ่ง
ดังนั้นที่เกิดเหตุก็ต้องเป็นท้องที่ที่ผู้เสียชีวิตเกิดเหตุ
ตรงนั้นคือคนสอบสวน อ่านะครับสามพนักงานสอบสวน
ทำการสอบสวนคดีอาญาความผิดส่วนตัวโดยผู้เสียหายไม่ได้ร้องทุกข์
ใจดีทำให้เองแต่เขาไม่ได้ ร้อง อันนี้ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ชอบ
อันนี้ไม่ถูกไม่ได้ สี่การสอบสวนโดยไม่แจ้งข้อหาให้ผู้ต้องหาทราบ
เห็นไหมเราจะต้องตำรวจต้องแจ้งข้อหาให้ทราบ
ดังนั้นพนักงานสอบสวนเขาบอกว่าตัวความพยานบุคคล
พยานเอกสารวัตถุพยานล้วนแต่เป็นการสอบสวนสรุปจากการพิจารณาต้องรอบคอบ
อย่าเชื่อถ้ามีเหตุสงสัยให้ตรวจสอบอย่างละเอียดหากละเลย
ผู้สอบสวนอาจกลายเป็นผู้มีมนทิน คำว่ามนทินหรือว่า
คำว่าพนักงานสอบสวนจึงเกี่ยวข้องกับความผิดมาตราหนึ่งหกสอง
ค่ะ มาตราหนึ่งหกสองผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสาร
รับเอกสารกรอกข้อความลงในเอกสารกระทำการดังต่อไปนี้
รับรองเป็นหลักฐานว่าตนได้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งและกระทำนาต่อหน้าตน
อันเป็นความเท็จเมื่อครั้งที่แล้วนี่พูดถึงคนมาแจ้งความเท็จ
ใช่ ทำสำนวนเท็จ อันนี้กลายเป็นพนักงาน ทำถูกต้อง
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าสองรับรองเป็นหลักฐานว่าได้มีการแจ้ง
ซึ่งข้อความอันไม่ได้แจ้งก็คือไม่ได้แจ้งเลยแต่เอ้าทำไมไป
บันทึกไว้อย่างนั้นน่ะ สอบสวนสามละเว้นไม่จดข้อความซึ่งตนมีหน้าที่ต้อง
รับจดหรือจดแต่เปลี่ยนข้อความเช่นว่านั้น ก็จดไม่ครบบิดเบือน
แก้ไขอะไรหรือเปล่า อันนี้มาตราหนึ่งหกสองนะ เติมให้สละสลวย
สี่ รับรองเป็นหลักฐานซึ่งข้อเท็จจริงอันเอกสารนั้น
มุ่งพิสูจน์ความจริงอันเป็นเท็จ นะฮะ ระวังโทษ อื ม
จำคุกเจ็ดไม่เกินเจ็ดปี เยอะนะคะนั่นน่ะ หนึ่งหกสอง
ไม่เกินเจ็ดปีเราถึงก็บอกขยายเรื่องนี้ขึ้นมา
เพราะว่าเขาบอกให้กลมกลืนเอ๊ะกลมกลืนยังไง โอ เค เนี่ยคำนี้กลมกลืนในที่ นี้คือยัง ไงคะ
กลมกลืนกลมกลืนกลมแล้วมันกลืนไปก็ดูน่าเชื่อถือไง
ให้มันเนียนไปด้วยกัน ถูกต้องมันต้องให้เชื่อน่าเชื่อถือ
ถ้าไม่น่าเชื่อถือแล้วมันจะไปฟ้องอายการอายการเขาจะรับมีน้ำหนักสั่งฟ้องเหรอ?
น่าเชื่อถือในที่นี้คือใครน่าเชื่อถือ ก็ต้องดูให้สำนวนน่าเชื่อถือ
สำนวนที่จะสั่งฟ้องตำรวจรับและเป็นการผู้มีรวบรวมพนักงานสอบสวน
มีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานและกระทำการสัญหาคนกระทำความผิดซิ
กระทำความผิดถ้าสำนวนไม่น่าเชื่อถือก็ต้องทำให้น่าเชื่อถือ
เอาล่ะผมพูดเรื่องน่าเชื่อถือเพื่อให้อายการเนี่ยรับสั่งฟ้อง
ไปที่ ศาลตัดสินถูกไหมครับนี่คือกระบวนการ อา
ถามว่าน่าเชื่อถือเนี่ยมันต้องทำไมครับพยานต้องทำไม
ชัดเจนมัดแน่น ไม่มีเลย ชัดและอีกฝ่ายหนึ่งมีไหม เออ
ผมไม่เอ่ยชื่อท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วอีกฝ่ายนึงบอกไม่รู้
เขาก็บอกว่าเอ๊ด้านครูปีชานี่ชัดนะนะฮะ
ก็เลยทางผู้การเขาบอกว่าก็เลยมีเจตนาทำไม
เรียกมาปรณีประนอมหน่อยสิก็ไปที่บ้าน ปรณีประนอมในที่นี้คือไกล่เกลี่ยไหมคะ?
เฮ้ย คนละครึ่งมานะเออมันจะได้จบจบไปนะวินวิน
เรียกมาคุยนะฮะผมเป็นตำรวจผมก็จะเรียกมาคุยนะ
เรื่องมันคุยกันได้เรื่องนี้นะเพราะถ้าไปฟ้องแล้วเดี๋ยวมันจะยุ่งนะ
อันนี้อันนี้ตำรวจทำได้ใช่ไหม เสียเวลามาทำได้ครับเพราะว่า
เป็นกรณีที่เรียกว่าสามารถที่จะปรณีประนอมได้เป็นคดียอมความกันได้
ไม่มีปัญหาไม่ได้ทำผิดนะแต่ปรากฏว่าหมวดจรูนไม่ยอมอืม
เมื่อไม่ยอมแบ่ง อันนี้ผมก็ต้องขอพูดนะ ค่ะ
เพราะว่าตามรายงานข่าวเขาเป็นอย่างนั้นมีการแก้ไขหรือเปล่า
ความกลมกลืน นั้นเหรอคะ เอ อนี่ก็ย้อนกลับไปว่าเพื่อทำให้สำนวนคดีเนี้ย
มันกลมกลืนสามารถสั่งฟ้องได้นะฮะ
เมื่อไปที่ศาลศาลท่านจะไปมั่วได้ยังไง
สารท่านก็ต้องดูจากสำนวนคดีนะ

ตำรวจกลมกลืนนี่ทำไมเหรอครับ

เป็นต้นทานของความยุติธรรม
เมื่อดูน่าเชื่อถือส่งมาที่อายการ
เมื่อกี้ผมได้อธิบายแล้วถ้าอายการไม่เห็นด้วย
สั่งสอบเพิ่มเติมตำรวจก็ต้องมีหน้าที่ทำ
การสอบเพิ่มเติมถ้ามีน้ำหนักก็สั่งฟ้อง
ไปที่ศาลศาลท่านจะเอาเอายังไง
สารท่านก็ต้องดูแล้วครับดูพยานหลักฐานเป็นหลัก
ตามข่าวเนี่ยก็จะมีเขียนไว้ว่า
มีการเรียกมีการแก้ไขเรียกสำนวนมามีการสอบพยานเพิ่ม
โทชูวิทย์ให้การว่าพลตำรวจตรีสุทธิสั่งให้อายัดบัญชีธนาคารของร้อยตำรวจโทจรูล
ต่อมามีเจ้าหน้าที่ศาลเล่าให้ฟังว่า
อยู่ในเหตุการณ์ที่นายปรีชาซื้อหวย
และเห็นเลขเจ็ดสองหกแลบมาจากกระเป๋าเสื้อ
จึงกลับไปบอกให้ร้อยตำรวจเอกจีรยุทธ์เรียกมาสอบปากคำ
เป็นพยานเพิ่มเติมเมื่ออ่านคำให้การของพยานแล้ว
พบว่าข้อเท็จจริงใดไม่สอดคล้องก็แนะนำให้
ร้อยตรวจเอกจีรยุทธ์สอบสวนเหตุการณ์ให้กลมกลืน

สาเหตุที่ไม่แนะนำให้สอบสวนเพิ่มเติมตามลำดับเหตุการณ์
เพราะจะทำให้คำให้การดูไม่น่าเชื่อถือ
ส่งผลถึงการพิจารณาน้ำหนักพยานในชั้นอายการและชั้นศาล
เห็นไหมครับทำไมต้องทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำตามข้อเท็จ จริง นะเพราะว่าห้ามเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ทำงานตามข้อเท็จจริง ทำไมจะต้องสอบสวนกลมกลืนเพราะว่าเริ่มมี คนนี้ไงเจ้าหน้าที่ศาลไงที่ชื่อกุ้งไง อ่าเขาบอกว่าก็มาบอกเห็นเห็นก็เลยเอาทีเดียวเลยก็จะไปสอเออ นั่นน่ะสิ เจ๊กุ้ง บว่าคือก่อนที่จะไปอายัดเนี่ย อ่าผมต้องบอกขั้นตอนนิดหน่อย
ไม่ใช่จู่ไปอายัดได้ตำรวจก็ต้องไปขออำนาจศาล
สารก็ต้องสั่งให้มีการไต่สวนก็ ต้องสอบถามพนักงานสอบสวน ค่ะ
แล้วก็พนักงานสอบสวนมีหลักฐานใดหลักฐานอะไรเนี่ยเอามาดูซิ
มีหลักฐานอะไรพนักงานสอบสวนกำลังจะไป
ก็ปรากฏว่าไปที่ศาลก็มีเจ้าหน้าที่ศาลชื่อกุ้งนี่บอกโอ้เห็นเหมือนกัน
ก็เลยเอามาด้วยมาเพิ่ม เติม ก็เลยมีการแก้ไขหรือเปล่า อา
มีการเพิ่มเติมข้อเท็จจริงหรือเปล่าก็เพื่อให้กลมกลืน
ตามข้อมูลตามรายงานข่าวเนี่ยก็บอกว่ามีบุคคลมีพฤติกรรมเชื่อมโยง
เกี่ยวกับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำให้การนะฮะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
ส่งผลต่อรูปคดีอย่างมากทำให้พยานหลักฐานของฝ่ายนายปีชามี
น้ำหนักน่าเชื่อถือส่งผลต่อความเห็นทางคดีของพนักงานสอบสวน
พนักงานอายการและอาจส่งผลถึงการพิจารณาคดีในชั้นศาลได้
การกระทำดังกล่าว อันนี้คือร้อยตำรวจโทจรูลก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากนั้นก็มีการโอนคดีจากที่กาญจนบุรีจากภาคเจ็ดเข้ามาสู่กองปราบ
และก็นำมาสู่คลิปต่างๆที่มีการพูดมีการใช้ถอดออกมานะครับ
คุณผู้ชมค่ะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้รอดูกัน รอดูผลสรุปออกมาว่าจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวพักกันอีกครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วช่วงหน้า เสือดำก็มา ยังมีอีกคดีหนึ่ง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คดีของคุณเปรมชัย อืมคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเงียบหายไปเลยลืมหรือเปล่าหลุดอีกไหม
นี่คุณจะเอาอะไรเร็วขนาดว่าแบบป้าเนี่ยไม่มีแล้วป้าทุบรถเนี่ย
ดังนั้นคดีเปรมชัยถามว่าช้าเนี่ยในความคิดของผมเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาได้คดีไม่เกินอายุ จำนวนโทษเนี่ยสิบ ปีเนี่ย
ก็สามารถจะกำหนดการฝักขังได้เจ็ดครั้งหรือแปดสิบสี่วัน
ผลัดผลัดหนึ่งสิบสองวันก็ได้มากสุดแปดสิบสี่วันท่านผู้ชม
วันเพื่อที่จะให้
ตำรวจเนี่ยทำสำนวนให้กลมกล่อม ต้องทำละเอียดรอบคอบ
วันที่จะครบนะฮะครบครั้งที่สี่คือสี่สิบแปดวันศาลท่านเป็นศาลทองผาภูมิก็บอกว่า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

ทีนี้ก็ตอบบอกว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมโดนไปกี่ข้อหาแล้วครับ
เบื้องต้น เก้า อา เก้า ข้อหา เก้า
ข้อหาเปรมชัยนะข้อหานี้ที่เขาแจ้งไปเมื่อ หลัดเนี่ย วันนี้จะแจ้งเพิ่ม
ถ้าแจ้งได้ก็เป็นสิบแต่ทนายเขาขอเลื่อนก่อน
ข้อหาที่ว่าจะเพิ่มเนี่ยอะไรรู้ไหมคุณปิ๊น

ข้อหาทารุณกรรมสัตว์
การทารุณกรรมสัตว์เขาบอกว่าไม่เข้าข่าย
ทารุณกรรมสัตว์สวัสดิภาพของสัตว์ปีสองห้าห้า
เขาบอกไม่เข้าข่ายอะไรครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เข้าข่ายข้อกฎหมายและคำนิยาม
ตามพรบธารุณกรรมสัตว์ สองห้า
คำว่าสัตว์ในความหมายเนี่ยนะ

สัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์ที่เป็นเพื่อน

ทำให้สัตว์พวกนี้เนี่ยทุกข์ทรมานไม่ได้
ดังนั้นไอ้เสือดำเนี่ยเขาบอกไม่เข้าข่าย
เพราะมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงมันคือสัตว์ป่า

ฟ้าทั้งหลายแหลกก็เลยตายฟรีไม่ได้เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว
ไม่เข้านะก็ข้อหานี้ก็คือยกเลิก

ยกเลิกก็เลื่อนไปก่อนแล้วก็ยกเลิก
ทีนี้มีข้อหาที่เพิ่มจากพลตำรวจเอกศรีวรา

ท่านศรีวราท่านแจ้งข้อหาเพิ่ม
ในข้อหาอะไรที่วันนั้นไปค้นบ้านเปรมชัยไปเจอข้อหาอะไรไปเจอปืนสี่สิบสามกระบอก

ก็ปรากฏว่ามีในหกกระบอกในสี่สิบสามกระบอกเนี่ยเป็นปืนไม่มีทะเบียน

คืออย่างนี้ครับปืนเนี่ยแต่ละกระบอกเนี่ยคุณมิ้น
เขาจะมีนายทะเบียนเนี่ยตอกเลขทะเบียนเพื่อให้ปรากฏอยู่ที่ปืน

เขาบอกว่าหกกระบอกที่พบเนี่ยไม่มีทะเบียนอันนี้ผมก็คงเดาอีกนะ

เพราะว่าปืนเนี่ยที่พบแต่ละกระบอกเนี่ยมันทำไมครับมันมีลำกล้อง

อย่างปืนลูกซองเนี่ยมันไม่มีลำกล้องมันยิงนะก็ยิงเลย
การติดลำกล้องก็จะทำให้เกิดภาพขยายในมุมมองที่ไกล
ทีนี้กล้องเนี่ยก็ยังต้องพิจารณาอีกว่ากล้องนี่ถือเป็นยุทธภัณฑ์ไหม
เขาบอกว่าถ้าเป็นศูนย์กล้องเฉยเนี่ยอาจจะไม่
แต่ถ้าเป็นกล้องส่องกลางคืน

โอเคยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง
เสื้อเกราะนี่เป็นยุทธภัณฑ์ไหม

ต้องเป็นแน่นอนเลยเพราะโดนกันมาแล้ว

นะฮะปรากฏว่าเสื้อเกราะเนี่ย

โดนเป็นยุทธภัณฑ์ในข้อหาก็หนักเพิ่มขึ้น

ตอนนี้เนี่ยของเปรมชัยเนี่ย

จะโดนไปอีกข้อหาหนึ่งจากท่านศรีวรา

ส่วนไอ้ทารุณกรรมศัพท์เนี่ยบอกไม่เข้า
ไม่เข้าก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าความหมายของ

นี่คือสัตว์เลี้ยงสัตว์ใช้งานสัตว์ที่เป็นอาหาร

ไม่ได้ลืมไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เงียบ
คุณชูวิทย์เอามาวิเคราะห์ให้ทุกวันแบบนี้แหละ
เรามีข้อมูลเก็บเอาไว้เพื่อที่จะมาอธิบาย

อดใจรอรอดูข่าวกันไปเรื่อย

คดีนี้ก็ต้องรอเหมือนกันมีกำหนดเวลาอยู่แล้ว
ติดตามไปพร้อมกันแบบนี้ทุกวันนะคะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า